เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าการเลือกตั้งสอสอนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งล่วงหน้าสิบเจ็ดมีนาคม
หรือว่าวันเลือกตั้งจริงยี่สิบสี่มีนาคมที่จะถึงนี้
ไทยรักษาชาตินั้นผู้สมัครของพักในทุกเขตจะหมดสิทธิ์ไปโดยปริยายนะครับ
รวมทั้งผู้ที่เป็นผู้สมัครสอบบัญชีรายชื่อด้วย
แม้จะยังมีรายชื่อผู้สมัครสอสอเขตอยู่ในบัตรลงคะแนนเลือกตั้ง
แต่ถ้าใครลงคะแนนให้กับพักไทยรักษาชาติจะกลายเป็นบัตรเสียทันทีนะครับ

การพื้นฐานของระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของไทย
ที่ถือว่าพระมหากษัตริย์ทรงราช

ต้องถูกซอกกร่อนทำลายบ่อนทำลาย

ศาลมี มติยุบพรรคผู้ถูกร้องโดยมติเอกฉันท์นะครับ
ส่วนประเด็นข้อที่สอง
เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง
มีกำหนดระยะเวลา สิบ ปีโดยมติ หกต่อ สาม
ส่วนประเด็นข้อที่สามก็มีมติเป็นเอกฉันท์นะครับ
ถือเป็นการปิดฉากพักการเมืองน้องใหม่

ของตุลาการสารรัฐธรรมนูล
จากนี้ไปจึงถือว่าไม่มีผู้สมัครสอสอ

ทั้งระบบแบ่งเขต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน
และแบบบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อยแปด คน

ดังนั้นทั้งในวันเลือกตั้งล่วงหน้า สิบเจ็ด มีนา
หรือวันเลือกตั้งทั่วไป ยี่สิบสี่ มีนา
คมใครที่ไปลงคะแนนเลือกตั้ง

จะถือว่าเป็นบัตรเสียทันที
ซึ่งกรกตจะให้กรรมการประจำหน่วย
ขีดค่าชื่อพักไทยรักษาชาติออกให้ชัดเจนอีกทาง
ขณะที่การเพิกถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง

สารรัฐธรรมนูลได้มีคำวินิจฉัยชัดเจน
เพิกถอนสิทธิ์เป็นเวลาสิบปี
เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาให้ต้องตีความ
ฝ่ายประเมินคะแนนเสียงที่พรรคไทยรักษาชาติจะได้รับ ไม่ส่งผลกระทบให้การเมืองไทยมีสภาพเปลี่ยนไปมากนัก แต่การ
ที่พรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคหลัก ตัดสินใจส่งผู้สมัครในระบบเขตเพียง สองร้อยห้าสิบ คน เพื่อหลีกเลี่ยงพื้นที่ซับซ้อน
กับผู้สมัครหลักของไทยรักษาชาติ
เป็นคำตอบได้ดีถึงความหวังที่ต้องการเก็บ
ทุกคะแนนเสียงมาประกอบร่างผนึกกำลังต่อสู้
เมื่อไทยรักษาชาติถูกตัดสิทธิ์
นอกจากจะทำให้คะแนนเสียงระบบเขตของตระกูลเพื่อ
ในพื้นที่ที่มั่นใจหายไปแล้ว
ยังทำให้คะแนนเสียงที่จะถูกนำมาคำนวณเป็นสอสอ
ในระบบสัดส่วนหายไปกว่าสิบที่นั่งด้วย
และเป็นที่น่าติดตามว่าคะแนนเสียงของไทยรักษาชาติ
ที่ติดตัวมากับอดีตผู้สมัครแต่ละคน
จะถูกส่งไปยังพักในตระกูลเพื่อที่เหลือ
ทั้งพรรคเพื่อชาติและพรรคประชาชาติ
ซึ่งส่งผู้สมัครสอสอระบบเขต สามร้อยสี่สิบเก้า คน
และ สองร้อยสิบสอง คนอย่างไร
เพราะไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับสนามเลือกตั้งระดับประเทศ
ที่จะทำให้ผู้สนับสนุนพร้อมใจกัน
หันไปเทคะแนนอย่างเป็นกรอบเป็นกรรมให้กับผู้สมัคร
ที่คนในพื้นที่อาจไม่ค่อยคุ้นเคยมากนัก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน